ด็นข้อที่ สามและประเด็นข้อที่สี่ได้มอบหมายให้ท่านนครินทร์เมฆไตรรัตน์เป็นผู้อ่าน

ประเด็นที่สามคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองของผู้ถูกร้องจะถูกเพิกถอนสิทธิ
สมัครรับเลือกตั้งตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง หรือไม่อย่างไร
พิจารณาแล้วเห็นว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง บัญญัติในลักษณะเป็นบทบังคับว่า
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญได้ดำเนินการไต่สวน
มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคการเมืองกระทำการตามวรรคหนึ่ง
ให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคการเมือง
และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองนั้น
เมื่อผู้ถูกร้องได้กระทำการอันเป็นเหตุให้สั่ง ยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ศาลรัฐธรรมนูญจึงต้องสั่งพักสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม และวรรคสอง
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้องแล้ว
จึงชอบที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่ง
ดังกล่าวอยู่ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพัน
อันเป็นวันที่มีการกระทำ อันเป็นเหตุให้ยุบพรรคผู้ถูกร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง

เมื่อวินิจฉัยให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องแล้ว
จะเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งเป็นระยะเวลาเท่าใด

กำหนดระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นสิทธิทางการเมืองอย่างหนึ่ง

ต่อผู้อาสาเข้ามาทำประโยชน์แก่ชาติบ้านเมือง
ในฐานะผู้สมัครรับเลือกตั้ง

จึงต้องพิจารณาให้เป็นไปตาม
หลักความได้สัดส่วนพอเหมาะพอควร
ระหว่างพฤติการและความร้ายแรงแห่งการกระทำ
ให้ได้สัดส่วนกับโทษที่จะได้รับ
ซึ่งเป็นการจำกัดสิทธิของบุคคล
ดังที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยมีคำวินิจฉัยที่ สามทับสองพัน
ลงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นบรรทัดฐานไว้
เมื่อพิจารณาลักษณะการกระทำของผู้ถูกร้อง
ดังที่วินิจฉัยไว้ข้างต้น
การกระทำของผู้ถูกร้องเป็นการกระทำที่ฝ่าฝืน
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เจ็ดสิบสอง
ที่ห้ามพรรคการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่ง
ในพรรคการเมืองรับบริจาคเงินทรัพย์สิน

โดยที่ผู้ถูกร้องรู้หรือควรจะรู้
ว่าได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หรือมีเหตุอันควรสงสัยว่ามีแหล่งที่มา

ใช้วิธีการกู้ยืมเงินจากนายธนาธรจึง
จึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคผู้ถูกร้อง
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านสองแสนบาท
ซึ่งปรากฏ พฤติการและพยานหลักฐาน
แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องมีเจตนา
ที่จะหลีกเลี่ยงบทบัญญัติแห่งมาตรา

ที่ห้ามบุคคลใดบริจาคเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดให้แก่พรรคการเมือง
ที่มีมูลค่าเกินสิบล้านบาท

และห้ามพรรคการเมืองรับบริจาคเงิน
ทรัพย์สิน หรือประโยชน์อื่นใด ซึ่งมีมูลค่าเกิน สิบ ล้านบาท

ซึ่งเป็นการการดำเนินการกิจการของพรรคผู้ถูกร้อง
ที่ไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย
และขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบห้า วรรคสอง
แต่ยังไม่ถึงขนาดที่จะทำให้สมาชิก
พรรคของพรรคผู้ผู้ถูกร้อง
ครอบงำหรือชี้นำจากบุคคลดังกล่าว
ได้โดยสิ้นเชิงหรือหรือประชาธิปไตย
ภายในพรรคของผู้ถูกร้องสูญเสียไปทั้งหมด
จึงเห็นสมควรกำหนดระยะเวลาการเพิกถอน
สิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหาร
พรรคของผู้ถูกร้องมีมีกำหนดเวลาสิบปี
นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง

ซึ่งจะสอดคล้องกับระยะเวลาตาม
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง
ที่ห้ามผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคการเมือง
ที่ถูกยุบและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับ
เลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่

ของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่มีการกระทำ อันเป็นเหตุให้สั่งยุบพรรค
ผู้ถูกร้องมีกำหนดระยะเวลา สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่ถูกยุบและถูกเพิก
ถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งจะไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่
อีกไม่ได้ภายในกำหนดสิบปี
นับตั้งแต่วันที่พรรคผู้ถูกร้องถูกยุบตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสองหรือไม่

พระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง บัญญัติว่า
ห้ามไม่ให้ผู้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
กรรมการบริหารของพรรคการเมือง
ที่ถูกยุบและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ดังกล่าวไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีก
ทั้งนี้ภายในกำหนด สิบ ปี
นับตั้งแต่วันที่พรรคการเมืองนั้นถูกยุบ
บทบัญญัติแห่งกฎหมาย ดังกล่าวเป็นบทบัญญัติ
ว่าด้วยผลของการฝ่าฝืนกฎหมาย
ซึ่งไม่ได้ให้อำนาจแก่ศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่น
เมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคของผู้ถูกร้อง
และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของคณะกรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องแล้ว
จึงต้องสั่งให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
กรรมการบริหารพรรคของผู้ถูกร้องที่ดำรงตำแหน่ง
ดังกล่าวอยู่ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อย
หรือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อย
อันเป็นวันที่มีการกระทำอันเป็นเหตุ
ให้ยุบพรรคผู้ถูกร้องและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่
หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีกไม่ได้

นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่ง
ยุบพรรคผู้ถูกร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยพรรคการเมือง พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสี่ วรรคสอง
อาศัยเหตุผล ดังกล่าวข้างต้น
จึงสั่งยุบพรรคอนาคตใหม่ ผู้ถูกร้อง
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บ สาม
และวรรคสองประกอบมาตรา เจ็ดสิบสอง
เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง
ของคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้อง
ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หรือวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสอง
ซึ่งเป็นวันที่มีการกระทำ

ตามพระบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา เก้าสิบสอง วรรคสอง

นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง
และห้ามมิให้ผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง
กรรมการบริหารของพรรคผู้ถูกร้องดังกล่าว

หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง
หรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่อีก
ภายในกำหนด สิบ ปี
นับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคผู้ถูกร้อง

ว่าด้วยพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราเก้าสิบสี่วรรคสอง
ทุกคนยืนขึ้นนะครับฟัง รายงานกระบวนพิจารณา
นัดฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้
ผู้แทนผู้ร้องมาศาล
ส่วนผู้ถูกร้องทราบนัดโดยชอบแล้วไม่มา
ศาลรัฐธรรมนูญได้อ่านคำวินิจฉัยที่ สี่ทับสองพัน

ให้ผู้แทนผู้ร้องฟังแล้ว
และถือว่าคำวินิจฉัยได้อ่านโดยชอบแล้ว
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา
ให้คู่กรณีคัดถ่ายสำเนาคำวินิจฉัยได้

นับแต่วันอ่านคำวินิจฉัย